เป็นนาทีบุกรวบสารวัตรนะฮะเรียกรับเงินหนึ่งแสน
กับการที่ผู้เสียหายนั้นจะไม่ถูกดำเนินคดีนะครับ
เอาไปดูบรรยากาศตอนนั้นกันหน่อยฮะ

คุณเป็นร้อยเวรคดี นายหนูต้าใช่ไหม

แล้วเขาส่งคดีไปยังในลูก้าเนี่ย
อันนี้ผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นครับ

ให้ตังค์ไปแล้วครั้งหนึ่ง

อยู่ในของคุณนะ คนได้ที่ตัวคุณนะ

พบอยู่ในกระเป๋าหลังกางเกงด้านขวา

เมื่อกี้ผมมีภาพมีกล้องนะครับ
อยู่ในกระเป๋าด้านเกงด้านขวานะครับ

เขียนไว้

วันนี้เรามีข่าวทั้งตำรวจเก๊ไปหลอกตำรวจจริงอันนี้อันนี้ตำรวจจริงแต่ว่า
สินบนนะเงินหนึ่งแสนนะครับตำรวจสอบศูนย์กลางครับกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบจับกุมพันตำรวจโทณัฐพล เป็นสารวัตรสอบสวนสภ.ค่ะโคกสำโรงครับ
มีพฤติการเรียกรับสินบนจากผู้ต้องหา
คดีนี้สืบเนื่องจากมีผู้ต้องหาคนหนึ่งครับ
ประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาถูกฟ้อง
ในคดีร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
ก็ร้องเรียนไปที่คุณการจอมพลังนะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสารวัตรของสภโคกสำโรงนั้นเรียกรับเงินสินบนครับ
ค่าทำคดีแสนนึงซึ่งทางผู้ต้องหาจ่ายก้อนแรกไปแล้วห้าหมื่น
เมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาครับอีกก้อนเนี่ยนัดหมายรับเงินในวันนี้นี่แหละ
กันยายน หลังทราบเรื่องครับคุณกันนั้นก็ประสานไปยังตำรวจสอบสวนกลาง
เจ้าหน้าที่ก็วางแผนจับกลุ่มครับให้ผู้ต้องหาเนี่ยเอาเงินที่เหลือ
จำนวนห้าหมื่นบาทไปให้สารวัตรคนดังกล่าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่โคกสำโรงนะครับซึ่งหลังรับเงินจากผู้เสียหายแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ซ้อนแผนจับกลุ่มอย่างที่เห็นครับเจอของกลางจริง
เป็นเงินห้าหมื่นบาทอยู่ในกระเป๋าของสารวัตรคนดังกล่าวเบื้องต้นครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปบันทึกการจับกลุ่มที่สพโคกสำโรงนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับก็
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปขณะที่คุณกันก็บอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายมาร้องเรียนครับ
ซึ่งถูกดำเนินคดีหลังจากเข้าไปรับจ้างทุบตึกเป็นการร้องเรียนแทนพ่อนะฮะ
ตำรวจอ้างว่าสามารถช่วยเหลือคดีได้เอาเงินมาจ่ายซะแล้วก็อ้างด้วยว่าเงินก้อนนี้เนี่ยเดี๋ยวส่งต่ออีกเป็นทอดไปถึงนู่นอายการ
มีน้องนะครับนะมาขอให้ผมช่วยนะเรื่องของคุณพ่อ
คือคุณพ่อเนี่ยเขาถูกเขาเรียกว่าอะไรแจ้งข้อกล่าวหา
ซึ่งทางร้อยเวรเนี่ยที่เขาทำเรื่องเนี่ยนะเขาอ้างว่าสามารถเคลียร์คดีได้
นะก็บอกกับทางน้องว่าเอาเงินมาสิแสนนึง เดี๋ยวเอาไปให้อัยการ
สามารถช่วยได้น้องเนี่ยเขาให้ไปแล้วห้าหมื่นตอนแรก
หลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการโทรมาติดตามเรื่อย
โทรมาว่าเนี่ยถ้าช้าเนี่ยเดี๋ยวเขายกเลิกเนี่ย
เงินที่เราเสียไปเนี่ยก็จะศูนย์เปล่านะ
ผมเนี่ยก็เลยประสานทางท่านจิรภพภูริเดช
แล้วก็อีกท่านหนึ่งท่าน เมื่อกี้อะไรนะประสงค์เฉลิมพันธ์

ท่านก็ประชุมกับผมเนี่ยคุยกันมาเนี่ยสองอาทิตย์แล้ว
วางแผนเพื่อที่จะเข้ารวบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภหนึ่งที่จังหวัดลพบุรี